นายตีเยรีมาตูเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
แถลงพิธีเปิดปีแห่งนวัตกรรมฝรั่งเศสไทย สองพันยี่สิบสาม
ที่เตรียมจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ณสวนเบนจักิติกรุงเทพมหานคร
ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานได้
มีบุคคลต้นแบบของฝรั่งเศสและไทย
บริษัทชั้นนำด้านนวัตกรรมจากทั้งสองประเทศมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจ
การแสดงโดรนและบูธกิจกรรมด้านอวกาศให้ได้ชม
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องด้านโลกแห่งอนาคต
จากความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างฝรั่งเศสกับไทย
มาให้ได้เข้าร่วมตลอดทั้งปีด้วย
นับเป็นการผนึกความร่วมมือแสดงศักยภาพและขับเคลื่อนประเทศ
ต่อยอดสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมร่วมกัน
อีกครั้งศักยภาพแห่งอนาคตจะแสดงศักยภาพให้มีความร่วม
และความรู้สึกใหม่ของเศรษฐกิจ